บ้านนายกรัฐมนตรีรอบสองเยี่ยมไปแล้วเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่เรานำเสนอข่าวไปวันนี้เนี่ย บอกว่าเป็นการเยี่ยมบ้านรอบสองใช่ค่ะ
นำข้อมูลของกองทัพออกมาเปิดเผยนะคะ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าจริงแล้วเนี่ย
พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มีข้อดียังไงบ้าง

ก็มีวงเสวนาที่เขาตั้งโต๊ะเสวนาในเรื่องนี้นะคะ
มาดูข้อสรุปกันหน่อยคุณผู้ชมคะจากวงเสวนา
หลังผ่านพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ปรับปรุงกฎหมายดีขึ้นกว่าฉบับปี สองพันห้า

นำบทลงโทษในพระราชบัญญัติฉบับนี้
ไปรวมกับคดีหมินประมาททั่วไป

ว่าพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่
เป็นการปรับปรุงกฎหมายให้ดีขึ้น
และจะไม่รวมอยู่ในฐานความผิดหมิ่นประมาท
มาดูข้อดีอีกสักหนึ่งข้อค่ะคุณผู้ชม ก็คือกรณีมีการนำเอาข้อมูลคอมพิวเตอร์ไปบิดเบือน
หรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนแต่ไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท
กฎหมายฉบับใหม่เปิดทางให้ยอมความกันได้ นอกเหนือจากที่ต้องได้รับโทษจำคุกและโทษปรับนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่ฝ่ายที่เขาคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้เขารู้สึกกังวล
ก็คือเรื่องของการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เมื่อถึงเวลาบังคับใช้กฎหมายจริงๆ
พูดง่ายๆแบบนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าเขาไม่ไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่ที่จะมาตรวจสอบและกำกับดูแลในเรื่องนี้นะคะ
โดยเฉพาะมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เพิ่มเติมคำว่าบิดเบือน ซึ่งมันตีความได้หลายอย่างอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนอกเหนือจากการกลั่นกรองพวกเว็บไซต์ผิดกฎหมาย
ก็เลยกลัวว่าคณะกรรมการจะใช้ดุลยพินิจตีความเข้าข้างรัฐ
อาจจะถูกนำไปใช้ปิดปากประชาชนไม่ให้แสดงความคิดเห็น
เพราะคำว่าบิดเบือนเนี่ยมันอาจจะตีความได้หลากหลายบิดเบือนยังไงล่ะ
ซึ่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็กังวลเหมือนกัน
เมื่อนิยามคำว่าบิดเบือนมันไม่ชัดเจนนะคะก็อาจจะไปกระทบกับเสรีภาพของประชาชน
ถึงแม้ว่าภาครัฐเองพยายามจะอธิบายว่า
มันเป็นการป้องกันเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายอย่างเดียว
แต่ก็ยังคลุมเครือและไม่ชัดเจนในเรื่องของการตีความนั่นเองค่ะ